คดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะผอ.อ้อย
ตซำที่ศรีสะเกดหายตัวไปสามเดือน
แล้วสุดท้ายเนี่ยไปพบโครงกระดูกในป่าชายแดนข้างฐานทัพทหารที่จังหวัดอุบลราชธานี
ตำรวจแกะรอยจนพบว่าผู้กองเหน่งก่อเหตุอุ้มฆ่าอำพลางศพ
ปมเหตุก็คือเป็นการทวงหนี้ห้าแสนบาท
ติดตามได้นะคะในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ผอ.อ้อย

ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
องค์การบริหารส่วนตำบลชำอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
หายตัวปริศนาพร้อมรถยนต์โตโยต้าวีออส
ทะเบียนกไก่สรศรีแปดสองศูนย์หนึ่งเชียงใหม่
จากบ้านเช่าเขตเทศบาลเมืองกันทรรักษ์

ครอบครัวผอ.อ้อยตัดสินใจเข้าแจ้งความ
ซึ่งช่วงนั้นเธอสนิทกับนายทหารคนหนึ่ง

พออ้อยเคยชวนไปทวงเงินนายทหารยอดเงินห้าแสนบาท
แต่ทวงแล้วหลายครั้งกลับถูกบ่ายเบี่ยงก่อนหายตัวไป

พออ้อยส่งคลิปวิดีโอชาย

สุภาชัยโสภาอดีตนายทหารค่ายแห่งหนึ่ง

กำลังนอนเล่นมือถือมาให้

พบรถผออ้อยถูกแปรสภาพ
ในอู่ทำสีที่อุบลราชธานี

นำซ้ำยังถูกโอนลอยปลอมลายเซ็น
แม้ไม่มีใครติดต่อผอ.อ้อยได้

เฟซบุ๊คพออ้อยแชร์ข่าว

จะกลับบ้านได้ไหมสรุปไม่กลับ
แถมยังมีไลน์ส่งไปทวงเงินลูกหนี้
เงินถูกโอนไปยังบัญชีปลายทาง

ตำรวจแก่รอยโทรศัพท์มือถือ
พบสัญญาณมือถือพออ้อยอยู่คู่กับผู้กองเน่ง

ใกล้ฐานทหารชายแดนไทยลาว
ด้านจังหวัดอุบลราชธานี

การแสดงตัวเป็นผออ้อยทวงเงินลูกหนี้ผ่านไลน์

เจ้าตัวให้การปฏิเสธ

ครอบครัวพลิกป่าอุทยานแห่งชาติ

หวังนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
เชื่อว่าเธอตายอย่างทรมาน

ชิ้นส่วนกระดูกเส้นผม

นาฬิกาในป่ารอยต่อไทยลาวกัมพูชา

ของทั้งหมดญาติยืนยันว่าเป็นของพออ้อย

ตำรวจแจ้งข้อหาผู้กองเหน่งเพิ่ม

ถึงแก่ความตายและซ่อนเร้นศพ

ผู้กองเหน่งอุ้มฆ่าผอ.อ้อย

ให้เหตุผลว่าแม้ไม่มีประจักษ์พยาน

ยากที่จะสร้างเรื่องปรักปรำ
ครอบครัวได้รับความยุติธรรม

ก็ยังเสียใจคือเก่าเพราะว่าบ่ได้ลูกลบขึ้นมา มันสิเฮ็ดจังได๋กะบ่ได้กลับขึ้นมา ก็ยังเสียใจอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าก็ดีใจ
ศาลเพิ่นตัดสินนะดีใจในเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เพิ่นหาลูกซอยได้ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลอุทธรณ์พิพากษายืน

ประหารชีวิตผู้กองเหน่งสถานเดียว